และอาจจะถูกแก๊งมิจฉาชีพ

กรณีของน้องนิชากลายเป็นข่าวดังออกมาแล้ว

สาววัย ยี่สิบห้า ปีชาวจังหวัดชนบุรี

ปี ห้าเก้า เดือนพฤษภาคม

คือสถานีตำรวจไม่รับแจ้งความหรอกแต่เธอไปทำใหม่เรียบร้อยแล้ว

เธอมีหมายเรียกออกมาสิบสี่คดี

ก็เลยกลายเป็นที่มาเธอบอกว่าเครียดมากนะคะ
หมายเรียกออกมาคดีช่อกงทั้งนั้นเลย

ขายนาเอาไปเพื่อช่วยเรื่องคดีเหล่านี้นั่นแหละค่ะ

แล้วก็บอกว่าโอ้โหขอดูหมายเรียกหน่อย
ทำไมสิบสี่คดีโดนอะไรบ้างนะฮะ

หรือว่าสุขนัทธรดา

เป็นชาวอำเภอศรีราชาจังหวัดชนบุรีค่ะ

ทั้งจังหวัดชนบุรีอายุทยา
มหาสารคามเลยพิศนุโลก

นะคะ รถปลดทุกข์เองคุณสมศักดิ์เองก็ไปถึงลงพื้นที่

โดยผู้เสียหายก็บอกว่าเรื่องนี้เกิดขึ้น

ตอนนั้นทำงานอยู่ที่สถานบันเทิงแห่งหนึ่งที่พัทยา

ปีห้าเก้าแล้วคนร้ายเนี่ย
เขาไม่ได้เอาทรัพย์สินอย่างอื่นเลยนะคุณผู้ชม
เอาแค่บัตรประชาชนอย่างเดียว

พอหลังจากบัตรหายเธอก็ไม่ได้รอช้านะ

แล้วก็บอกด้วยบอกว่าให้เธอเนี่ย

ไปทำได้เลยไม่ต้องแจ้งหรอกไปเลย
หลังจากนั้นค่ะผ่านไปสองเดือน
ก็คือช่วงเดือนสิงหาคม
ก็มีหมายเรียกจากสถานีตำรวจภูทร

ระบุบอกว่าเธอมีความผิดคดีช่อโกง
เปิดบัญชีไว้กับธนาคารแห่งหนึ่ง
เพื่อให้เหยื่อโอนเงินเข้าไปหลายหมื่นเลย

ที่กองอยู่คือหมายเรียกทั้งนั้นเลยนะคะ

ตำรวจนครบานสายไหมในกรุงเทพมหานคร

ใช่ค่ะ ขณะที่กลุ่มคนร้ายนะคะ
ตำรวจก็สามารถที่จะบุกจับได้
ภายในคอนโดแห่งหนึ่งที่ขอนแก่นเมื่อปี
ที่ผ่านมาแล้วหนึ่งในนั้นเนี่ย

ได้นำบัตรประชาชนนางสาวพิริยา

แต่เรื่องยังไม่จบนะคะเพราะว่ามีหมายเรียก

อย่างต่อเนื่องแม้ว่าจะจับกลุ่มคนร้าย
ได้แล้ว ล่าสุดแม่ผู้เสียหาย

บอกว่าแก๊งคนร้ายที่ก่อเหตุน่าจะได้รับการประกันตัวออกไปก่อนหน้านี้
เพราะว่าเหมือนกับเป็นแก๊งเดียวกันกับที่ขโมยบัตรประชาชนนางสาวนิชา
พอเป็นข่าวกรณีของนางสาวนิชาผู้เสียหายรายนี้ก็บอก
เอ๊ะหรือว่าเป็นแก๊งเดียวกัน
เธอก็เลยออกมาร้องเรียนต่อสื่อเหมือนกันกับสิ่งที่เธอเจอนะครับ
เพราะว่าตอนนี้อย่างที่บอกอาจจะเป็นเรื่องใกล้ตัว
ทำบัตรประชาชนหายอาจจะตกเป็นผู้ต้องหาในคดีช่อโกง

ดังนั้นวันนี้ผู้เสียหายเข้ามาในรายการของเรานะครับ
คุณขออภัยคุณพิริยา
หรือว่าคุณสุขนัทธรดาสมมูลวัย ยี่สิบห้า ปี
ผู้เสียหายอยู่ในรายการกับเราแล้ว
แล้วก็อีกท่านหนึ่งนะครับก็คือคุณสวริยาชัยยังทันทวี
กรรมการฝ่ายช่วยเหลือประชาชนทางกฎหมาย
กรรมการปฏิคมสภาธนายความหรือว่าทนายโก้

ค่ะตั้งแต่ปีที่แล้วนู่นนะคะ
วันนี้เห็นเอาหมายเรียก
จากสถานีตำรวจต่าง
ทั่วประเทศเลยหลายจังหวัดเลย
มาให้ดูขอดูหน่อยได้ไหมฮะทนายโก้

เยอะมากครับนี่ฮะมีหมายเรียก
ผู้ต้องหาจากสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
ที่ไหนอย่างไรบ้างฮะถามทนายโก้ก่อน
หลังจากที่ดูเอกสารของคุณนัทแล้วครับ
ก็มีหลายที่นะคะทั้งต่างจังหวัด

สายไหมนี่เพิ่งออกหมายเมื่อธันวายี่สิบเก้าเองค่ะ

เป็นคดีช่อโกงทั้งหมดเลยค่ะ ครับ
ช่อกงทั้งหมดเป็นคดีความอาญา

ถามคุณนัทอีกสักครั้งหนึ่งเล่าให้ฟังหน่อย
ก็ทำงานอยู่ที่สถานบันเทิงค่ะ ครับ
แล้วคืนนั้นก็ห้อยกระเป๋าไว้ที่ใต้โต๊ะ

ประมาณวันที่เจ็ดพฤษภาค่ะ
น่าจะเจ็ดพฤษภาปีที่แล้วห้าเก้า

ก็ห้อยกระเป๋าไว้ก็กลับบ้านก็ไม่คิดอะไร
ก็กลับพอกลับปุ๊บก็เปิดกระเป๋าจะหยิบจะหยิบเงินไปซื้อของ
ก็เปิดมาเงินก็อยู่ครบอะไรอยู่ครบหมด
แต่บัตรประชาชนหายไปใบเดียว

เพราะว่ากระเป๋ามันจะมีกระเป๋าใบเล็กไงคะ

พอเปิดมามันจะต้องเห็นบัตรแต่บัตรหายไปแล้ว

แสดงว่าน่าจะหายตอนที่ทำงานไม่ใช่ไปลืมเอาไว้ที่อื่นแน่นอนนะคะ
ไม่เคยควักบัตรออกมาอยู่แล้วค่ะจะเอาติดกระเป๋าไว้ตลอด

พอรู้บัตรปุ๊บก็คิดเลยว่าหายที่ผับแน่นอน

ทำไมเงินที่อยู่ในกระเป๋าถึงไม่หยิบไป

ก็คิดอยู่ว่าต้องเอาไปใช้อะไรไม่ดีแน่นอนต้อง

มีรางสังหรณ์เพราะบัตรประชาชนมันเป็นสิ่งที่สำคัญยืนยันตัวบุคคลอยู่แล้ว

ไปแจ้งเมื่อไหร่ฮะ อ่าฮะวันรุ่งขึ้นครับ อือฮึ ตอนเช้าเลยค่ะ ไปแจ้งความเขาบอกไม่ต้องแจ้ง ไปทำได้เลย ไม่ต้องแจ้งแล้ว

จะทำบัตรเลยจริงตรงนั้นก็คือเจ้าพนักงานของรัฐ
ถ้าไปแจ้งความว่าบัตรหายทั้งที่ไม่หายก็แจ้งความเท็จเหมือนกันกับเจ้าหน้าที่ของรัฐ

ถ้าเบื้องต้นเราไม่สบายใจเกิดเหตุการณ์แบบนี้เยอะนะคะ

ถ้าไปแจ้งความที่สถานีตำรวจเนี่ยมันก็จะใกล้บ้านเราหน่อย
สถานีไหนก็ได้ ได้หมดค่ะค่ะ
ก็คือแจ้งความไว้เป็นหลักฐานนะคะแต่ถ้าจะแจ้งความว่าถูกคนลักบัตรไป
ก็ต้องแจ้งในที่พื้นที่ที่บัตรหาย
อ๋อคืออันนี้ไม่เหมือนกันขึ้นอยู่กับว่าเราจะทำอะไร
เราจะวัตถุประสงค์จะทำอะไร

ก็ไปทำเลยค่ะพอเขาบอกว่าไม่นี่ก็ไม่รับแจ้งก็ไปทำบัตรประชาชนใหม่
ครับแล้วตรงที่ทำบัตรประชาชนใหม่ได้แจ้งกับศัษฎีอะไรไว้ไหมครับ
ว่าบัตรฉันหายังไงเขาลงบันทึกประจำวันไว้อะไรไหม
ไม่ค่ะไปถึงก็กดบัตรคิวแล้วก็รอคิวทำบัตรได้เลย
แต่ตอนนั้นก็เท่ากับว่าได้บัตรมาใหม่แล้วสบายใจขึ้น

ตอนนั้นเขาจะมีเอกสารให้กรอกว่าทำไมบัตรถึงทำ
เราก็จะแจ้งว่าบัตรหายถูกไหมคะ
มันมันจะมีแจ้งว่าบัตรหายบัตรชำรุด

เราต้องติ๊กแล้วล่ะเพราะไม่งั้นเขาจะไม่ทำให้
ก็คือต้องระบุเหตุผลสาเหตุที่มาทำบัตรใหม่
ถ้าไม่สบายใจแล้วไม่มีเวลาไปสถานีตำรวจ
แล้วจะรีบไปทำบัตรที่อำเภอเลย
ก็แจ้งนิดนึงว่าหายวันที่เท่าไหร่มันไม่ให้ระบุ
เราก็ระบุเข้าไปก็ได้ค่ะจะได้สบายใจกันด้วย

ได้บัตรมาใหม่สบายใจก็คิดว่าไม่เกิดอะไรขึ้น

หลังจากนั้นมันมีอะไรตามมาครับ สองเดือน

ฉบับแรกของอายุทยาบางปะอิน
ก็งงว่าหมายของตำรวจมาว่าให้ไปพบนะคดีช่อโกง

ก็ยังไม่รู้ค่ะก็คือว่าก็งงว่าคือหมายตำรวจนี่คือมาคือข้อหาอะไร

ปกติก็ทำงานไปกลับไปกลับก็ไม่มีที่จะไปช่อกงใครอยู่แล้ว

พอได้หมายแรกมาแล้วคุณนัททำไงต่อ?
ไปค่ะแม่รีบพาไปเลย

ไป ให้ แสดงตัวก่อน ไปก่อนหมาย เรียก

ไปอีกเขาก็บอกว่า

หนูบอกว่าหนูไม่ได้ทำค่ะหนูยืนยัน
สอบปากคำได้เลยหนูก็ไปหาเพื่อนมาว่า

หนูคิดว่าเขาเอาของหนูไปทำ

ที่มีหมายเรียกมาถึงเรา
เขาแจ้งเราว่าอะไรบ้าง

เขาบอกให้มาพบคุณกับพวกช่อโกงนะ

คือว่าผู้เสียหายเขาเล่าให้ฟังนะคะ

ว่าจะมีทอง

เงินดอลลาร์เอาให้เป็นของขวัญวันเกิด

โดยโอนเงินเข้าบัญชีนี้

รู้สึกว่าผู้เสียหายเขาจะโอนเข้าไปห้าหมื่น

ก็จริงต้องเป็นพนักงานสอบสวน

วันที่เราไปแนะนำนิดนึงค่ะพอเราไปถึงสถานีตำรวจเนี่ยสิทธิของเราจะได้ทราบหนึ่งพนักงานสอบสวนต้องแจ้งก่อนว่า
สิทธิ์อะไรบ้างก่อนที่จะแจ้งข้อเก่าหานะคะสิทธิ์ที่จะพบทนายความ

เข้าร่วมฟังการสอบสวนนะคะ

แต่สิทธิ์ที่มีทนายความต้องแจ้งอันดับแรกเลย

คำให้การของคุณจะเป็นพยานที่คุณจะต้องพยานในชั้นศาล
แล้ วจะไปให้การชั้นศาลก็ได้ แต่กรณีแบบนี้ต้องให้ครับอะฮะ
การเพราะเรามีหลักฐานชัดว่าบัตรประชาชนเราหายนะคะแล้วก็ตรงเนี้ยก่อนที่จะแจ้งต่อไปว่า
ท่านจะให้การหรือจะต้องมีทนายความก่อนไหม

งานสอบสวนต้องมีคอไปที่หน่วยงานที่เกี่ยวข้องทั้งหมด

ซึ่งตรงนี้เรื่องของทนายความก็คือไม่มีเกี่ยวกับเรื่องค่าใช้จ่ายค่ะ

เป็นสิทธิ์ที่ได้ค่ะ
ก็คือสภาธนายความเราจะช่วยเหลือประชาชนทางด้านกฎหมาย
รวมถึงมีสิทธิ์ของการที่จะร่วมการสอบสวน

ซึ่งงบตรงนี้เป็นงบของรัฐสนับสนุน

ตาสีตาสาอย่างเราไม่เคยขึ้นโรงพัก

ตอนที่ไปที่โรงพัก

เราก็ต่อสู้มาด้วยตัวเอง ค่ะต่อสู้ด้วยตัวเอง
คดีแรกมันยังไม่ยุติใช่ไหมครับ

ยุติไปแล้ว ตอนนี้ยุติแล้วค่ะ ค่ะ อ๋อสำหรับคดีแรก
แต่หลังจากนั้นมันมีคดีต่อตามมา

ก็ขออนุญาตดิฉันไม่ใช่ทนายในคดี

หนึ่งพนักงานสอบสวนเนี่ยรบกวนแจ้งสิทธิ์

น้อยก็ให้เขามีทนายร่วมฟังการสอบสวน

ที่จะไม่ให้การจะต้องมีทนายความก่อน
ชาวบ้านต้องแจ้งตำรวจทันทีเลยนะคะ
ก็รบกวนรักษาสิทธิ์ตรงนี้ให้กับประชาชนด้วย

ค่ะทีนี้โชคดีที่ว่ายังสุดท้ายเนี่ยนะคะ

ขึ้นศาลชั้นสอบสวนไม่ต้องประกันตัว
เพราะว่าคดีช่อโกงอะ

นะคะถ้าไม่ได้หลายคดีแบบนี้นะคะ

ที่ศาลก็จะมีทนายขอแรง
ในวันนั้นก็นัดคุ้มครองสิทธิและเสรีภาพ
ที่ฉันดูตามรายงานกระบวน พิจารณาคดี ของศาล ครับอือฮึอือฮึ

เขาแน่ใจว่าน้องไม่ใช่คนกระทำความผิด
ก็เลยถอนแจ้งความร้องทุกข์
พอถอนคำร้องทุกข์ก็เลยไป

คือได้คุยกับผู้เสียหายเคลียร์กันเข้าใจเรียบร้อย
ผู้เสียหายเข้าใจก็เลยถอนแจ้งความกัน

แต่นี่ที่อายุทยาหลังจากนั้น

มันมาอีกเรื่อย มาเรื่อยค่ะ
ที่บอกว่ารวมทั้งหมด สิบสี่ หมายนี่

กับการพยายามต่อสู้ เดือดร้อนมากค่ะ มาต่อเนื่องยังไง

มาเรื่อยค่ะเดือนละฉบับสองฉบับ

ที่แก๊งอะไรทั้งหลายแหละจะเอาบัตรประชาชนเราไปทำ

จนกระทั่งน้องนัทเองเปลี่ยนชื่อด้วยซ้ำ
เปลี่ยนชื่อใหม่เลยค่ะแม่บอกให้เปลี่ยนชื่อ

ผมถามนิดนึงตอนนี้จะทำยังไงกันฮะ

คือเขาส่งมาปุ๊บหนูก็จะรีบโทรติดต่อกลับทันที

เท่าที่หนูมีก็จะส่งไปให้เขาทางปริศนีย์
เรื่องของตัวเองเหมือนเรื่องอาตอมไหมครับ?

คือคนเดียวที่เอาของหนูไปทำ

นางสาวแอนที่ตรงนี้ถูกควบคุมตัวแล้วด้วย
แล้วเขาก็เป็นคนที่เหมือนว่าส่ง

เพราะฉะนั้นเรื่องนี้ยังไม่จบแน่นอนคุณผู้ชม
แต่ถามทนายสั้นว่าคุณนัทควรทำยังไงต่อ

ตอนนี้ก็บอกให้ฟังว่าน้องเนี่ย

น้องก็ไม่มีตังค์แล้วล่ะถ้าพูดตรงอะนะคะ

ก็เลยบอกว่าในส่วนของดิฉันกรรมการฝ่ายช่วยเหลือประชาชนทางกฎหมาย ค่ะ
น้องก็มีคดีตั้งสิบสี่คดี

ดิฉันคิดว่าถ้าตรงนี้จับตัวคนร้าย

แล้วถ้าดูพฤติการ
เกี่ยวกับการที่มาเปิดบัญชีต่าง

พนักงานสอบสวนก็ควรจะสั่งไม่ฟ้องให้เขาหน่อย

นะคะที่ฉันจะดูแลให้นะคะ
เพราะว่าเรามีทนายความไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายนะคะ
ตรงนี้เราช่วยเหลือคนยากไร้

คุณจอมขวัญมารออยู่แล้วในรายการถามตรง อยากจะเจาะลึกเรื่องนี้
และว่าจะแก้ไขปัญหายังไงกัน
ดีไหมเพราะไม่แน่บางคนผู้บริสุทธิ์อาจจะตกเป็นเหยื่อก็ได้
จากกรณีที่หลายคนคิดว่าเป็นเรื่องเล็กหรือเปล่า
ทำบัตรประจำตัวประชาชนหายไป

เดี๋ยวรอติดตามค่ะประมาณทุ่มตรงนะคะที่ทางไทยรัฐทีวีนี่แหละค่ะคุณผู้ชม

ขอบคุณทั้งสองท่านก่อนนะคะที่มาร่วมพูดคุยในรายการ
ขอบคุณครับเรามาเปิดความทุกข์ไว้
เดี๋ยวเจาะลึกถามตรงกับทั้งสองท่านอีกครั้ง